คุณผู้ชมเมื่อคืนเนี่ยตำรวจได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ริมถนนสายบ้านควนราวิภาวดี
คือคนเสียชีวิตเนี่ยถูกปืนยิงนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ลงไปตรวจสอบปรากฏว่าไปดูเนี่ยว่าเอ๊ะ
มันมีร่องรอยเรื่องของการต่อสู้ไหมไม่มีนะคุณ
ทีนี้ผู้เสียชีวิตคนนี้ค่ะคือนายประเสริฐชูทรัพย์อายุหกสิบปี
สภาพศพตอนไปถึงเนี่ยนะคะก็เป็นสภาพศพนอนหงายอยู่ริมถนน
ใส่เสื้อยืดคอปกสีเหลืองนุ่งกางเกงขาสามส่วนสีเทา
ไม่ได้สวมรองเท้าแล้วก็ตรวจสอบที่บริเวณท้ายทอยของศพเนี่ยนะคะ

กระสุนทะลุปลายคางบนศีรษะก็มีรอยแผลนะคะ
แล้วก็เอ่อทีนี้ใบหน้าเนี่ยถูกฟัน ใช่ฮะ
ถูกฟันด้วยของมีคม คือสภาพศพนะผู้ชายคนนี้
ทั้งถูกฟันแล้วก็ถูกยิงด้วยแต่ที่คุณอริยาบอกว่า
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ตรงนี้คือตำรวจคาดว่าศพเนี่ย
น่าจะเสียชีวิตจากผู้ชายคนนี้น่าจะเสียชีวิตมาจากที่อื่น
แล้วก็เอาศพมาทิ้งตรงนี้ ใช่มันเลยไม่มีร่องรอยการต่อสู้
อยู่ตรงบริเวณนี้นะฮะ ใช่ค่ะก็ตรงที่บริเวณขาเนี่ย
ยังมีคราบเลือดอยู่ด้วยแล้วพอดูที่บริเวณเอ่อ
ตรงจุดที่ศพนอนอยู่เนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่า
พอไม่เห็นร่องรอยการต่อสู้ก็ เลยต้องไปสืบหากันต่อค่ะ
ว่าเป็นการฆ่าจากที่อื่นแล้วนำศพมาทิ้งหรืออย่างไร
จุดตรงนี้เนี่ยคือถนนสายหลักระหว่างอำเภอนะคะ
แล้วชุดสืบสวนสพท่าฉางเนี่ยก็ต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ทีนี้สอบถามจากทางลูกสาวของผู้เสียชีวิตค่ะ
คือนางสาวจันจิราลูกสาวก็เล่าให้ฟังนะคะ
ว่าคุณพ่อไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
แล้วพ่อก็มีปัญหาสุขภาพพ่อเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
คุณพ่อก็มักจะเดินทางไปพักอาศัยกับญาติลูกหรือว่าเพื่อน
ตามสถานที่ต่างที่สุราธานีนะ

ใช่แล้วว่าล่าสุดพ่อมาพักอยู่กับลูกสาว
แล้วก็ออกจากบ้านไปเมื่อสามสี่วันที่ผ่านมา
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามลูกสาวค่ะว่า
ก่อนที่พ่อจะออกไปพ่อได้พูดอะไรได้ฝากอะไรได้บอกอะไรไหม
ลูกสาวบอกแบบนี้ก่อนพ่อจะไปเนี่ย
หลังจากนั้นลูกสาวก็ติดต่อพ่อไม่ได้อีกเลย
ไม่รู้ด้วยว่าพ่อมีปัญหาขัดแย้งอะไรกับใครหรือเปล่า

ความคืบหน้าทางคดีกับตำรวจนะคะ
ไปสอบถามผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราธานี
ก็คือพลตำรวจตรีสาธิตพลพินิษฐ์บอกว่าไปตรวจสอบประวัติของผู้ตาย
ก็พบว่ามีพฤติกรรมชอบสังสรรค์ชอบดื่มสุรากับเพื่อนฝูง

ตำรวจเลยคาดว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งส่วนตัว
อาจจะเป็นสาเหตุการทะเลาะกันในวงเล่าหรือว่าเป็นเรื่องชู้สาว
ส่วนอาวุธเนี่ยนะคะ จากการตรวจสอบเนี่ย
คาดว่าน่าจะเป็นของแข็งมีคม
และคนร้ายน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคน
แล้วตอนนี้ตำรวจก็พอจะทราบเบาะแสคนร้าย
รวมถึงยานพาหนะที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วด้วย
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการสืบสวนจับกลุ่มนะคะ

ก็กำลังเตรียมเอกสารไปรับศพที่โรงพยาบาลสุราชในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ